คนอาจจะรออยู่รอลุ้นการประชุมครม.
สี่ตีห้าที่ผ่านมาราคาขึ้นมาแล้วนะน้ำมัน

พูดถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกครับ
วันพรุ่งนี้ สิบสาม กันยายนหลังการแถลงนโยบายต่อรัฐบาลรัฐสภาเนี่ย
เสร็จสิ้น จะมีการพิจารณาลดราคาพลังงานทั้งค่าไฟฟ้าและน้ำมันหรือไม่เนี่ย
คุณผู้ชมต้องรอติดตามกันเพราะว่าค่าไฟฟ้ามีต้นทุนอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย
แต่ค่าไฟฟ้างวดปัจจุบันเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้อยู่ที่หน่วยละ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์
ส่วนต่างเนี่ยมันสามสิบแปดสตางค์อันนี้จะลดหรือเปล่ารอดูกัน
มีสองแนวทางนะที่จะเป็นไปได้คือลดราคาคือหนึ่งเนี่ยยืดหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
หรือ สอง สั่งการให้ปตทดูแลราคาก๊าซธรรมชาติเพื่อคุมต้นทุนการผลิตไฟฟ้านั่นเองครับ
ก็รอลุ้นกันนะว่าในวันพรุ่งนี้การประชุมครม.จะมีมติอย่างไรนะครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ยขึ้นก่อนแล้วคุณผู้ชมไม่รอคอรมอเลย
น้ำมันกลุ่มเบนซินและโซฮอลครับปรับราคาขึ้นเรียบร้อยตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา
โดยขึ้น สามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ
เช้าวันนี้ครับถ้าไปเช็คราคาเนี่ยโซฮอลเก้าห้าราคาลิตรละ
สามสิบเก้าบาทหกสิบห้าสตางค์โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบเก้าบาทสามสิบแปดสตางค์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์และ อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบเจ็ดบาทสามสิบสี่สตางค์ส่วนราคาน้ำมันดีเซลยังคงเดิมไม่มีการปรับแต่อย่างใดนะครับ
และเรื่องนี้สำหรับคนที่ใช้บริการรถไฟสายใต้ต้องรู้ไว้เลย โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยว่าจะมีการปรับเปลี่ยนลด
ขบวนเดินรถสายใต้เส้นทางธนบุรีนครปฐมซึ่งเป็นขบวนรถดีเซลรางชานเมืองไปกลับจำนวน
ขบวนต่อวันเป็นการอำนวยความสะดวกเชื่อมต่อการเดินทางกับขบวนรถไฟชานเมืองสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันและระบบคมนาคมขนส่งอื่นๆแต่พบว่ามีสถิติผู้ใช้บริการลดลงเหลือแค่วันละ
และสอดคล้องกับสถานการณ์เหลือเพียงแค่แปดขบวนต่อวันจะเริ่มตั้งแต่สิบห้ากันยายนนี้เป็นต้นไปครับ
โดยการลดจำนวนขบวนครั้งนี้ไม่ได้กระทบผู้ใช้บริการ
เพราะสามารถใช้บริการรถไฟสายอื่นได้อีก สิบสี่ ขบวนครับ